ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องของภัยที่มันมาถึงตัวโดยไม่รู้ตัว
โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะลองคิดดูเล่นผู้ชายก็ได้
ถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวแล้วอยู่ดีมันมีคนคนหนึ่งเป็นคนร้ายจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันบุกเข้ามาอยู่ในบ้าน เราจะแก้ปัญหายังไงเราจะตั้งสติยังไง อืม ใช่
ต่อให้ไม่ใช่ผู้หญิงเนาะเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวก็น่ากลัวนะ
อันนี้ประมาณสามทุ่ม นะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาครครับท่านผู้ชมครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาอยู่บ้านคนเดียวสามีเขาไปทำงานยังไม่กลับ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ปีนเปินอยู่หลังบ้านแล้วก็เหมือนกระโดดกำแพงลงมาตุ๊บที่หลังบ้าน
แต่โชคดีที่บ้านเขามีกล้องวงจรปิด เขาก็เปิดดูเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่ใช่สามีแล้ว ค่ะ อืม
นี่ฮะมันคือไอ้คนนี้ โอ้โหเข้ามาถึงในบ้านอะ ทีแรกมันอยู่นอกบ้านก่อนนะ
แล้วมันก็แบบเอาขวดโขดอะไรเครื่องกระจกกระจกบานกกบานเกร็ดผักมุ้งลวดเปิดกรอนเข้ามาข้างในอะ
บอกว่าตอนนั้นเธอโชคดีคือรีดผ้าอยู่ห้องข้างบนเธอก็ล็อกห้องนั้นเลย
ค่ะหลบอยู่ในห้องนอนอะ โอ้โห เสื้อก็ไม่ใส่เนี่ยเดินอย่างเงี้ย แต่มันพยายาม มันเดินทั่วเลยคุณเขียนมาสอน
แล้วมันเดินพยายามจะไปเปิดประตูห้องเธอข้างบนด้วย
สามทุ่ม สี่สิบนาทีห้ากันยายนนะฮะบ้านนี่แบบเสียหายหมดคือมันลักษณะแบบมันคุ้มคลั่งอะไรด้วยนะฮะ
แต่โชคดีที่ช่วงเวลานั้นนะครับเธอตั้งสติได้ทันนะฮะเธอก็เลยโทรแจ้งสามี
คือ ป้อมตำรวจเนี่ยอยู่ไม่ไกลหมู่บ้าน ห้านาทีตำรวจมาถึง อืม ค่ะ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยที่รอตำรวจเธอก็ตะโกนตะโกนให้เพื่อนบ้านช่วย ค่ะ
โอ้โห ลองคิดอีกมุมหนึ่งนะ คุณเขียนมาสอนถ้าบ้านใครไม่มีกล้องวงจรปิดดูไหมฮะ
มันพยายามจะเข้าห้องเธออะใช่กระโดดถีบเลยอะคือถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่
เธออาจจะเดินลงมาดู เออหรือไอ้ใครนะ นึกว่าสามีนึกว่าคนรู้จัก
ไหนลองไปดูหน่อยซิ บางทีมันมีประโยชน์นะครับ ถ้าพอมีกำลังในการติดเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่แพงนะฮะติดหน่อยฮะมันตรวจสอบได้ใช้แอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ดูได้หมดอะรอบบ้านอาจจะติดตรงไหนคุณก็ติดไปนะครับ
กินไฟไม่กี่บาทหรอกเดือนหนึ่ง วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับเธอเป็นผู้หญิงนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
เธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุกำลังนั่งรีดผ้าอยู่ที่ห้องนอน
ระหว่างรีดผ้าอยู่ได้ยินเสียงคล้ายคนปีนกำแพงหลังบ้านแล้วกระโดดลงมาในตัวบ้าน
เสียงได้ยินอย่างนั้นเลยนะครับเธอก็ยังคิดว่าเป็นสามีหรือเปล่า
กลับมาจากไปทำธุระไปทำงานแบบไม่รู้ว่าทำไมถึงมาปีนตุ๊บตับอะไรหลังบ้าน
ลองเปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนเพราะว่าถ้าสามีจะกลับบ้านมันคงไม่ใช่อย่างนี้
ปรากฏว่าไม่ใช่สามีจริงครับเป็นผู้ชายแปลกหน้าไม่สวมเสื้อเนื้อตัวมอมแมม
อย่างที่ท่านเห็นที่ปีนรั้วบ้านเธอเข้ามาตอนนั้นก็กลัวมากทำอะไรไม่ถูก
รีบปิดประตูห้องนอนแล้วก็หลบอยู่แต่ในห้อง ก็เห็นตามภาพอะ
คนร้ายมันก็เดินไปเดินมาจากหน้าบ้านก่อนนะนอกตัวบ้านเนี่ย
มันใช้ขวดที่วางอยู่หน้าบ้านพอดีปลาใส่ประตูจนแตก โอ้โห
กระจกประตูหน้าบ้านแตก นี่เห็นไหม ประตูพังเลยอะ
แล้วมันก็กรีดมุ้งลวด สอดมือเข้ามาเปิดกรอนข้างใน
แล้วเข้ามาในตัวบ้าน ก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในตัวบ้าน
เธอก็ยิ่งกลัวใหญ่ทีนี้เพราะคนร้ายมันใกล้ตัวมากขึ้น
แต่พอรู้ว่าคนร้ายยังมีท่าทีจะพังประตูห้องนอนเธออีกที่เธออยู่
ตอนนั้นเธอก็รีบโทรหาสามีสามีก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
โชคดีที่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้ป้อมตำรวจนะครับสายตรวจของสพกระทุ่มแบน
มาถึงภายในห้านาทีนะครับหลังจากที่โทรไปบอกสามี
ตำรวจมาถึงก็นี่ฮะอืมเรียบร้อยล็อกตัวคนร้ายได้ค่ะ
นายคนนี้บอกว่า ไม่มีเจตนาจะเข้ามา ขโมยทรัพย์สินหรือทำร้ายเจ้าของบ้าน
เจตนาอะไรอะ บอกว่าเขาหนีคนที่จะมาทำร้ายเขา
เขาต้องการมาหลบ มาหาห้องหลบคนที่จะทำร้ายเขา
กุญแจห้องที่ที่คือเป็นห้อง เราไม่ได้อยู่อาศัยอะค่ะก็จะมีกุญแจเสียบ คาซึ่งแบบว่าไม่ได้มีข้าวของมีค่าค่ะ
เหมือนเขาก็พยายามเอามาไขหน้าห้องเราอะค่ะก็จะมีขวดหน้าบ้านนะพี่ ใช้ทุบอะค่ะ
คือแรกแรกแค่เคาะแบบใช้มือเคาะอะค่ะเสร็จแล้วก็เหมือน
พอเขาจะเข้าจริงจริงเขาก็เลยใช้ขวดที่อยู่หน้าบ้านนะคะทุบไปพอประตูแตกก็
ก็เหมือนแบบก็เข้าไปได้ง่ายเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาอะไรกันแน่แต่พอแบบพอแบบ
ถึงกับทุบประตูแล้วพอเข้ามาไม่ได้แล้วยังจะเข้าไปห้องนอนเราทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนั้นก็อยู่ตัวคนเดียว อยู่คนเดียวค่ะ
ก็อ้างว่าแค่จะหาที่หลบ ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ
ตกลงแล้วเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ไซส์งานก่อสร้างหลังบ้านของผู้เสียหายเอง
นี่ไง ไม่ได้สูงมาก เนี่ยกำแพงเนี่ยนะ ปีนตุ๊บเข้ามาเลยนะครับ
บอกว่าทำลงไปเพราะเมาเหล้าขาวกับเมายาเสพติด
แล้วเกิดภาพหลอนคิดว่าจะมีคนมารุมทำร้าย
ก็วิ่งหนีเข้าป่าไปก่อนแล้วไปเจอกำแพงบ้าน
ก็เลยปีนขึ้นมานะครับซึ่งไซส์งานก่อสร้างบอกว่าคนงานที่ก่อเหตุชื่อในท็อป
เป็นแรงงานในแคมป์ก่อสร้างแห่งนี้จริงแต่ว่ามาทำงานได้สัปดาห์เดียว
แล้วก็หายตัวไปไม่ยอมมาทำงานตั้งแต่วันที่สามกันยายน
ก่อนจะไปก่อเหตุเมื่อวันที่ห้ากันยายน
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าแถวนี้นี่
แต่ละบ้านเนี่ยสักทุ่มหนึ่งก็เข้านอนกันแล้วค่ะอ่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสามทุ่มกว่านะครับ
มันก็เลยเงียบสงัดหน่อยแถวนี้แล้ววันที่ห้ากันยายนเนี่ย
วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้บอกโอ้โหวันนั้น
ฟุตบอลไทยเตะด้วยอ๋อคนก็ดูฟุตบอลฟุตบอลกัน ดูไทยรัฐทีวี
อ่านะฮะแต่ไม่เกี่ยวหรอก เขาบอกแถวนั้นมันเลยเงียบไง
มันเงียบไงมันเงียบไอ้นี่มันเมายาเมาเหล้าด้วย
ก็ปีนขึ้นไปไม่รู้ว่าจริงแล้วมันต้องการอะไรเวลานั้น
มันก็อ้างว่ามันแค่หาที่หลบนะครับส่วนแถวนี้มีทั้งแรงงานไทยและต่างชาตินะครับ
ซึ่งก็มักจะดื่มเหล้าเวลากลางคืน ส่วนจะมีเหตุร้ายเหตุไม่ร้ายอะไรยังไงก็
แล้วแต่บ้านแล้วแต่คนเจอฮะ ค่ะเออกล้องวงจรปิดในบ้านมีประโยชน์มากเนอะ
มีประโยชน์ฮะมีประโยชน์ ไม่ได้ติดเลยที่บ้านติดคือด้านนอกอะติดอยู่แล้วไงแต่ด้านในเราก็ไม่คิดว่าเออมันต้องติดในบ้านด้วยนะ
คุณไม่ติดแน่นอนรู้ โอ้โหผมติดทุกซอกทุกมุมเลย
มันเห็นหมดนะ แต่ผมต้องไปดูว่า มันจะทำยังไงได้
ใครเข้าใครออกบ้านเห็นหมดนะ ลงรถผมไม่ติดลงรถผมไม่ติด
ก็ต้องให้ลักษณะว่าไม่เห็นรถว่าจะเข้าออกตอนไหนประตูจะเข้าออกตอนไหน